คือเรื่องของสสเต้เนี่ยมีหลายประเด็นแน่นอนก็คือประเด็นที่เขาลงพื้นที่
ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดต่อเนื่องเลยเพื่อที่จะหาหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
เขาจะมีการประสานแบบโอ้โหอยากจะได้ดาวทงดาวเทียมอะไรมาถ่ายเลย
จะได้รู้ว่าช่วงจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือที่หากันมาเนี่ยมันเห็นไม่ชัดใช่ไหม

ทีนี้ค่ะเรื่องของการทำบุญสสเต้ก็ทำบุญ
เหมือนกับเป็นลักษณะของการเส้นไหว้ดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ ครับ
นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือว่าสสเต้นะคะหัวหน้า
พักไทยศรีวิรัยวันนี้นำอาหารข้าวหวาน
เนื้อหมูดิบไก่ดิบปลาดิบขนมหวานผลไม้
จุดทูปสิบหกดอกที่สะพานพระรามเจ็ด
เชิญดวงวิญญาณให้มากินของเส้นไหว้
อุทิศส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณที่เคยเสียชีวิต

สสเต้บอกว่าก็คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
หลังเจอศพคุณตังโมหนึ่งวันมาทำพิธีแล้วครั้งหนึ่ง
แต่มันยังไม่สมบูรณ์ ทูบสั้นเกินไป เลยฮะ
วันนี้ก็เลยมาทำพิธีอีกรอบทูบยาวขึ้น
ทำพิธีให้ดวงวิญญาณสัมภเวสีที่ยังไม่ไปเกิด
มีเวลารับเครื่องเส้นไหว้
พระบอกมาจะทำให้เรื่องของการหาหลักฐานคดีคุณแตงโม
ที่มันยังมืดอยู่เนี่ยมันราบรื่นหาสะดวกมากขึ้น
เช้านี้มีคนเอาหลักฐานมาให้ที่บ้านเลย

โอ้โหเราเนี่ยมัวแต่ไปมุ่งหน้า ตามเรือลำแรก
ลืมตามเรือลำที่สองที่ขับตามลำแรกมาในวันเกิดเหตุ

ก็เลยเชื่อมั่นว่ามันมีเงื่อนงำ
ไม่ใช่แค่ดูแค่เรือของคุณแตงโมอย่างเดียว
ต้องดูเรือลำอื่นที่ตามมาด้วย
ก็วันนั้นใครเขาก็บอกว่ามีอยู่ลำเดียวนี่แหละขับอยู่เนี่ย
สสเต้เขาเลยมองว่ามันไม่น่าจะใช่อุบัติเหตุค่ะ
น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมมากกว่า
จะได้ราบลื่น ราบลื่นแล้วก็หาหลักฐานได้ง่ายโดยสะดวก
ก็อย่างเมื่อเช้าก็มีคนมาเอาหลักฐานมาให้ถึงที่บ้านเลย

ทั้งที่ก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันก็

เออมันเป็นข้อมูลอีกทางหนึ่งเลย
ว่าเรามุ่งหน้าไปตาม
เรือคันแรกเรามัวมุ่งหน้าไปตามเรือคันแรก
แต่เราลืมไปตามเรือลำที่สองที่ตามมา ตามมาติดติด
ประมาณสิบสี่ถึงสิบห้านาทีทุกสะพานเลย อ่า
ทุกสะพานเลยเราก็ฉงนแล้วเราก็ไปรีวิวดู
เออจริงเว้ยมันมีเรืออีกลำตามมามันมีเรือประกบ
คืออย่างเช่นท่าเรือเทเวศเนี่ย
ไปผ่านตอน ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ศูนย์ห้า อีก สิบห้า นาทีมันมีอีกลำตามมา
อืมทุกสะพานเป็นแบบนี้คือตามมาตั้งแต่ปฐุมแล้ว
เรากำลังคาดการณ์ว่า มีความเป็นไปได้ไหม
ว่าเรือลำนี้เขาอยากให้พวกเราเห็นตอนที่เขาอยากให้เห็น
เขาอยากให้พวกเราไม่เห็นตอนที่เขาไม่อยากให้เห็น
นี่ ค่ะนี่คือ ประเด็นของสส เต้ เป็นประเด็นใหม่ที่ บอกว่า จะได้ราบรื่นราบรื่น แล้วก็หาหลักฐานได้ง่าย โดยสะดวก
มันมีเรืออีกลำหนึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้ว่า
ไม่ใช่มีแค่เรือของคุณตังโมลำเดียว อืม
สำคัญเลยอยากจะดูเรื่องของฟัน ว่ามีการต่อเติมเสริมแต่งให้ออกมาดูสมบูรณ์หรือไม่
อย่างนั้นเลยเหรอ เหมือนกับไปเติมให้ดูเหมือนไม่หักอะ อ๋อ
โดยเฉพาะฟันแปดซี่ที่เคยรักษาหลังประสบอุบัติเหตุอันนี้คือภาพคุณแตงโมหลังประสบอุบัติเหตุนะคะ
ครับ สมัยอุบัติเหตุที่ขับรถนะเนาะสสเต้บอกว่าเชื่อคำพูดของพี่ไทยเอกพันธ์นะคะ
เพราะเป็นคนแรกๆที่เห็นสภาพศพของคุณแตงโม ยังเชื่อว่าอาจจะมีฟันหักครับ
คือหลังจากเมื่อวานที่คุณแม่กับทนายได้ไปคุยกับทางนิติเวชของตำรวจเนี่ย คนก็ถามพี่ไทยเอกพันธ์
นักข่าวก็ถามพี่ไทยเอกพันธ์พี่ไทยเอกพันธ์ก็ยืนยันนะฮะใช่
ยืนยันว่าวันนั้นเนี่ยเห็นฟันของคุณตังโมเนี่ยหักจริงแต่หักครึ่งซี่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ถึงขั้นฟันหล่อนะคะคือหักครึ่งแต่เป็นฟันหน้า
ส่วนที่ว่าใครจะฟ้องไม่ฟ้องอะไรยังไงเนี่ยพี่ไทยเอกพันธ์บอกว่า
ก็พี่ไทยเอกพันธ์เนี่ยพูดไปตามความจริงที่เห็น อ่า ใช่ค่ะ
ส่วนจะตรวจสอบแล้วครบไม่ครบมีไม่มีอย่างไร
อันนี้ก็ถือว่าก็เป็นกระบวนการขั้นตอนที่ดำเนินการกันต่อไป อืม
แต่สสเต้เนี่ยก็ยืนยันว่ายังไงซะดูแล้วเนี่ยไม่ใช่อุบัติเหตุ
เผลอเผลอจะมีเรืออีกลำนึงหรือเปล่า อืม
มันจะเป็นการฆาตกรรมที่แบบมันมีเรืออีกลำนึงมา
มันทำอะไรคุณแตงโมขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเหมือนที่สสเต้ตั้งสังเกตตั้งข้อสังเกตนะฮะ
ทีนี้เรื่องของภาพถ่ายจากดาวเทียมอะ ค่ะ
คือทางคุณมงคลกิจนะครับหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ตอนนี้กำลังประสานงานถ้าได้ภาพถ่ายดาวเทียมมามันจะได้ภาพที่คมชัดมาก
และจะคลี่คลายคดีของคุณแตงโมได้อย่างแน่นอน
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยไปทุกวัน ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดทุกวัน
ได้มาเนี่ยมันก็ไกลมั่งไม่ชัดมั่งมืดมากมันกลางคืน
ถ้าได้กล้องวงจรปิดอ่าถ้าได้ภาพถ่ายจากดาวเทียมมาแทนกล้องวงจรปิดเนี่ย
เชื่อว่าเห็นชัดเจนแน่นอนนี่หนังสือนะฮะที่ทำส่งไปขอเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเรื่องไปแล้ว

ทั้งเป็นภาพคลิปวิดีโอในช่วงต่างๆเนี่ยก็คงจะอยากได้เห็นนะแต่ผมพี่เชื่อว่าดาวเทียมเขามี แล้วก็ภาพจะชัดกว่า ก็คงชัดกว่าอยู่แล้วเพราะเป็นอินฟราเรด ค่ะ
ชัดกว่าอยู่แล้วเพราะว่าดาวเทียมประเทศไทยมันไม่มีดาวเทียมสื่อสารอย่างเดียว
นี่คือสิ่งที่คุณมงคลกิจคาดหวังนะฮะ ถ้าเกิดว่าได้มาเนี่ย ค่ะ
ท่านผู้ชมนึกภาพนะฮะดูภาพถ่ายดาวเทียมเหมือนกับเราดู Google Earth อะใช่ไหม
ส่องลงมา ที่พื้นดิน แหวกขยายซูมอะไรก็ว่ากันไปตรอกซอกซอยเนี่ย ใช่ค่ะ
แต่จะขอดูเนี่ยยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ในคืนวันนั้น ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
มันจะเห็นเรือแบบชัดเห็นคนอยู่บนเรือกี่คนคนไหนไปอยู่ท้ายเรือ
หัวเรือตกแบบไหนอะไรยังไงสสมงคลกิจคิดว่าต้องได้อย่างนั้นแน่
เราก็เลยลองตรวจสอบให้นะฮะเรื่องภาพถ่ายดาวเทียมนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามไปที่ดรปกรณ์อาภาพันธ์
นี่ฮะอาจารย์ปกรณ์บอกว่าอย่างนี้ครับ
เพื่อขอดูภาพดาวเทียมในช่วงเวลาที่คาดว่าคุณแตงโมจะตกเรือ
เราถามไปเนี่ยอาจารย์ประกอบบอกว่าดูแล้วพบว่าช่วงเวลาวันเกิดเหตุ
กุมภาพันธ์ช่วงสักสี่ทุ่มกว่าอะไรช่วงนี้คุณเข็มมาสอน

ดาวเทียมมันเคลื่อนไปจุดอื่นฮะ มันไม่เห็นฮะ
เพราะฉะนั้นภาพถ่ายจากดาวเทียมในช่วงเวลานั้นไม่เห็น
ไม่เห็นในแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงเวลาจุดเกิดเหตุ

ทีนี้เรื่องของดาวเทียมที่ใช้ในการตรวจสอบเนี่ยถ้าจะตรวจสอบ
เอาไว้ใช้สำรวจโลกซึ่งจะโคจรรอบโลกและเขาไม่ได้อยู่กับที่
เหมือนกล้องวงจรปิด แล้วคืนวันนั้นช่วงเคลื่อนที่พอดี
มันเลยไม่เห็นดังนั้นนะฮะกล้องวงจรปิดมันอยู่กับที่
ดาวเทียมเนี่ยมันเคลื่อนที่ ค่ะ อ่านี่นะฮะ ถ้าจะอยู่ตำแหน่งเดิมมันก็มาบ้าง
เป็นบางช่วงเวลา ทีนี้คำถามที่ว่าสมมุตินะที่สสเต้บอกว่า
สมมุติถ้าเกิดอยู่ช่วงเวลานั้นเป๊ะแล้วเราต้องการภาพตรงนั้น
แล้วช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะชัดไหม ไม่ชัดนะฮะ ดาวเทียมก็ไม่ชัดนะครับ
ดรปกรณ์มองว่าภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยถ้าจะใช้จริงก็คือใช้เป็นเบาะแส
หรือเป็นหลักฐานทางคดีได้ หากเป็นจังหวะที่ดาวเทียมถ่ายได้พอดี
กลางวันจะเห็นชัด ส่วนกลางคืน จะดูได้จากดาวเทียมเรด้าอีกทอดหนึ่ง

ในช่วงเวลานั้น ดาวเทียมมันโคจรรอบโลกตลอดเวลาไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่นิ่งเหมือน ซี ซี ที วี นะครับ จะมีปีแบบปีเป็นบางประเทศที่จะมีดาวเทียม แต่ว่าไม่ ค่ะ
นี่คือกรณีขอภาพถ่ายจากดาวเทียมนะฮะ
คือดาวเทียมเนี่ยเขาโคจรรอบโลก
เขาก็โคจรนะฮะไม่ได้อยู่กับที่
เป็นการซื้อข้อมูลจากดาวเทียมที่ถ่ายแล้วจากดาวเทียมประเทศต่างทั่วโลก
แต่หลังจากนี้สักหนึ่งถึงสองปีเนี่ยจะมีกลุ่มดาวเทียมขนาดเล็กที่โคจรตามกันมา
เพื่อให้ครอบคลุมทั่วโลกความถี่ในการถ่ายภาพบันทึกภาพมันจะมากขึ้น
โอกาสที่เราจะเจอภาพในช่วงเวลาที่สำคัญที่เราต้องการเนี่ย มันจะง่ายกว่านี้
แต่อีกหนึ่งถึงสองปีนะฮะ สสมงคลกิจนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หกมีนาคมถึงสิบห้ามีนาคม ช่วงนี้มีหยุดไปวันหนึ่ง
เอาเป็นว่ารวมแล้วออกค้นหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเก้าวัน
สสเต้บอกกับเราว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าตัว
เราก็ตรวจสอบย้อนหลังเลยนะฮะตั้งแต่วันแรกเพราะว่าทีมข่าวเราก็ไปทำข่าวนี่แหละ ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมดูมาทุกวันนี่แหละตั้งแต่หกมีนาคมไปที่ท่าเรือเทเวศนะ
มีนาคมไปที่ท่าเรือเทเวศอีกแล้วก็ร้านค้าใกล้เคียงด้วยแปดมีนาคม
แถวสะพานพระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปด แล้วก็ใต้สะพานสังฮี
มีนาคมท่าน้ำวัดเทวราชกุญชร ท่าเรือข้ามฟากบวรมงคลที่สะพานสังฮีด้วย
มีนาคมท่าเรือพระรามเจ็ดนี่นะฮะ พระรามเจ็ดเขามีสองมุม นี่สิบเอ็ดมีนาคม กล้องวงจรปิด
โกดังเอกชน แล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆ สิบสอง มีนาคมร้านอาหารนะฮะ ซึ่งมีร้านหนึ่งกล้องเสีย
อีกร้านหนึ่งไม่ได้ภาพอีกร้านหนึ่งร้านปิดก็เลยลงเรือหางยาวไล่กล้องวงจรปิด
ตามบ้านตามร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่เจอกล้องวงจรปิด แต่ที่การไฟฟ้าบางกรวยเนี่ยเห็นกล้องอยู่ ยี่สิบเจ็ด ตัว
ในเรือของการไฟฟ้าอีก ห้าหก ตัวแต่ตอนนั้นดูไม่ได้ สิบสาม มีนาคม หยุดไปวันหนึ่ง สิบสี่ มีนาคม ไปที่ประตูระบายน้ำข้างวัดลุ่มคงคาราม อืม
มีกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าด้วยสะพานพระรามห้าด้วย และวันนี้ สิบห้า มีนาคมไปที่ท่าเรือวัดปรมัยยิกาวาส
ร้านกระแชงมอน แล้วก็สะพานกรุงทน ร้านกระแชงมอนนี่ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านที่คุณตังโมเนี่ยไปทานข้าวในคืนวันนั้น
โดนทำร้ายหรือเปล่า หรือแค่หวีผมเท่านั้นอืม
ที่ว่าเป็นข่าวดังมาหลายวันแล้วก็คุยกันอยู่ใช่ไหม
แล้วมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นก่อนหรือหลังคุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

ภาพจากกล้องวงจรปิดฝั่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะ
ที่ได้จากกรมเจ้าท่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันเกิดเหตุค่ะ
ก็จะเห็นเรือแล่นความเร็วปกติมุ่งหน้าไปสะพานพระรามเจ็ด
ทุ่มสามสิบสี่นาทีใกล้เคียงกับเวลาที่คุณแตงโมตกน้ำ
เรือก็แล่นความเร็วปกติผ่านหน้าการไฟฟ้า
ดูด้วยตาเปล่ามันอาจจะไม่เห็นอะไรนะคะคือเรือก็แล่นไป
ทุ่มสามสิบห้านาทีเรือวนกลับมาที่เดิม
แล้วก็เหมือนกับวนไปวนมา สี่ทุ่มสี่สิบนาที ครับ
คาดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตามหา
คุณแตงโมถ้าคำนวณเวลาแล้ว
ตามช่วงเวลาที่ตกจนถึงช่วงเวลาตามหา
ใช้เวลาประมาณห้านาที

มีการกระชากผม นี่นี่นะคะ ครับ
ก็ถกว่ากระชากผมนั่นแหละทำร้ายร่างกายอะไรกันบนเรือหรือเปล่า
ภาพซ้ายเป็นภาพกล้องวงจรปิดเป็นภาพเคลื่อนไหว
จะได้เห็นชัดว่าตกลงเกิดอะไรขึ้น

นี่นี่จังหวะนี้ เออ หรือยังไงกันแน่
คือผู้เชี่ยวชาญเขาแบบซูมภาพชัดเลยผู้เชี่ยวชาญด้านภาพ
แล้วก็ไปเทียบกับข้อมูลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง

จะมีช่วงเวลาที่คุณแตงโมหยิบหวีขึ้นมาหวีผมตอนอยู่ในเรือ
เป็นภาพช่วงที่จอดเรือเพื่อเติมน้ำมัน
คุณแตงโมหวีผมในลักษณะสยายผมอะค่ะ
หมายความว่ามีหวีอยู่บนเรือจริง

ก็เลยเอามาเปรียบเทียบกับภาพที่คนสงสัยกัน
ก็เลยเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่กระชากผม
มันไม่น่าจะใช่การเอาขวดวายตีหัว

ก็คือแน่มีหวีอยู่บนเรือเพราะคุณแตงโมหวีแน่แหละ

คือยังมีหวีอยู่แล้วคนอื่นหวีหรือเปล่าหรือว่ายังไง

ภาพที่เห็นเป็นภาพค่ำตรงจังหวะตรงนี้เนี่ย
ที่เขาตั้งข้อสังเกตกันว่าตีหัวอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นช่วงเวลากลางคืนที่เหมือนกับว่า
ในภาพนี้คือคุณแตงโมหวีผมตอนที่ไปจอดเรือเติมน้ำมัน

ใช่ค่ะหมายความว่าแน่นอนบนเรือมีหวี
แต่ภาพเมื่อสักครู่นี้คือมันตอนกลางคืนแล้วมันสี่ทุ่มกว่า
มันคือภาพหลังจากคุณตังโมตกน้ำไปแล้วหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดจะเป็นคุณแตงโมหวีผมจริง

ใช่ค่ะแล้วถ้าไม่ใช่คุณแตงโมคือเป็นเหตุการณ์หลังคุณตังโมตกน้ำไปแล้ว
แล้วใครหวีผมอะเพื่อนคุณตกน้ำไปแล้วทั้งคนคุณมีกระจายหวีผมบนเรือเหรอ

คุณกติกก็ไม่ได้ผมยาวขนาดนี้หรือเปล่า หรือมันอะ อืม
มันก็ดูไม่ชัดนะนะ

ถ้าไม่นับเรื่องสว่างหรือว่ามืดเนี่ย

ก็เดี๋ยวรอให้ตำรวจชี้แจง
นี่คือภาพตอนที่เรือจอดเติมน้ำมันนะคะ

แต่ภาพตอนกลางคืนที่คล้ายคล้ายกับการหวีผมเนี่ย

และไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุการณ์ก่อนหรือหลังที่คุณแตงโมตกเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

ทุกวันนี้ภาพนี้ก็คนก็ยังแบบตีโจทย์กันอยู่นะ

คือต้องยอมรับครับว่าในมุมนึงเนี่ยก็ยังมีคนมองว่าคดีของคุณแตงโมไม่ใช่อุบัติเหตุ

ต่อให้เป็นอุบัติเหตุ ก็มีเงื่อนงำในการนำไปสู่อุบัติเหตุ
หรือกลุ่มแฟนคลับที่เขารักคุณแตงโมเนี่ยเขาบอกมันคือฆาตกรรม
เขาไม่เชื่อว่าคืออุบัติเหตุ
เมื่อวานนี้ คุณแม่คุณแตงโมทนายความในคดี ก็ไปหา ตำรวจแล้วก็นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ออกมาให้สัมภาษณ์บอกหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนที่เราได้คุยกันมาตลอดนั่นแหละติดตามข่าวสารกันมาตลอด
แต่ว่าแฟนคลับนะฮะซึ่งตอนนี้เขารวมตัวกันในชื่อกลุ่มทวงความยุติธรรมให้แตงโม
เพราะไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแตงโมนิดาเนี่ยมันจะคืออุบัติเหตุ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับแฟนคลับของคุณแตงโมนะฮะ นี่ครับอย่างคุณจิ๊บนะนี่มากันหลายคนนะฮะ ค่ะ
ค่อยไล่ไป คุณจิ๊บเนี่ย
บอกว่าไม่ปักใจเชื่อผลการชนะสูตรรอบแรก
เพราะจากที่ได้เห็นภาพร่างของคุณแตงโม
ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับร่องรอยบาดแผล
อยากให้มีการผ่าชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้ง
และต้องการให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์

แต่คุณหญิงหมอบอกผ่าไม่ได้แล้วใช่ไหม อย่างมากก็คือสังเกตการให้คำปรึกษาค่ะ สังเกตการณ์
เพราะตามขั้นตอนแล้วก็ผ่าไม่ได้แล้ว
ขณะเดียวกันอีกคนนึงฮะคุณตั้มนะครับ
คุณตั้มก็เป็นแฟนคลับคุณตังโมเหมือนกันนะครับ

บอกว่าประเด็นที่ กลุ่มทวงความยุติธรรมให้แตงโมยังมีความกังวล
ก็คือเรื่องการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ว่าเพราะเหตุใด จึงไม่เปิดเผยข้อมูล
เพื่อตอบคำถามสังคมให้ชัดเจนกว่านี้
เนื่องจากตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ออกมาให้ข่าวอะไรเลย
ก็เลยอยากให้มีการเปิดเผยข้อมูลกันอย่างตรงไปตรงมา
ค่ะ ใช่ส่วนตัวก็คิดว่า บาดแผลเราก็แบบ คือเขา
ตามรูปจริงก่อนหน้านั้นที่เคยมีข่าวมาว่า รูปหลุดรูปโผล่อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะลบไปเราก็มีเห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ พอผลชันสูตรออกมาแบบนี้แล้วเราก็ไม่เชื่อค่ะ ค่ะ แต่ที่เรา จะไม่หยุดต่อไปเพราะว่าเราจะต้องเห็นความเป็นธรรมให้มันมาก
กว่านี้ความชัดเจนมันมากกว่านี้เช่นวันนี้เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำไมคุณไม่ออกมาพูดให้นักข่าวได้รับรู้รับทราบแต่คุณกลับ ให้ทนายกับคุณแม่เข้าไปพูดไปคุยกันเป็นการส่วนตัวก่อนนะฮะคุณไม่มาตอบคำ
ของนักข่าวซึ่งนักข่าวบางคนอาจจะมีคำถามที่ ตอบถามได้แทนใจประชาชนทั่วไปที่เขาอยากรู้นะครับ ส่วนเมื่อช่วงเย็นๆนะครับท่านผู้ชมครับ
นาฬิกาครับ แฟนคลับคุณแตงโมนะฮะ นี่ฮะไปกับทนายรัชพลสุริสาคร

ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนบนเรือสปีดโบสต์

ที่ปฏิเสธการตรวจหาสารเสพติด
ทนายรัชพลบอกว่าหากปล่อยเรื่องนี้ไว้
เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องกับสังคม
วันนี้เลยมาร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความในฐานะ
ผู้เสียหายและพลเมืองดี
เพราะจากการติดตามข่าวมาเนี่ย
พบว่ามีบางคนบนเรือสปีดโบสต์
ปฏิเสธการตรวจหาสารเสพติด

ทำไมตำรวจไม่ดำเนินการในเรื่องนี้ แต่ว่าทำไมตำรวจไม่ดำเนินคดี พบเห็นเนี่ยนะครับการกระทำที่คาดว่าจะเป็นความผิดนะครับก็เลยมาแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้มีการสืบสวนสอบสวนนะครับในข้อหานะครับ ไม่ยอมให้ตรวจยาเสพติดนะครับตามพรบวิธีพิจารณาความ ยาเสพติดแล้วก็ประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับผมประเด็นที่สองเนี่ยอยากให้
ในเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายด้วยการกระชากเรือ
นะครับว่าเพราะว่าถามว่ามันมีมูลเหตุไหม

จริงแล้วเนี่ยนะครับผมก็เลยมาขอให้ช่วยเร่งรัดนะครับ
ในการเอา พยานทั้งหมดนะครับเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
มันจะได้ คือที่เราบอกว่าไม่เชื่อไม่เชื่อเนี่ยนะครับ

แต่ว่าตำรวจก็คงไม่เอามาแถลงหรอกนะครับ
แต่ว่ามันจะอยู่ในสำนวนนะครับ
เมื่อวานทนายเดชาบอกว่าเรื่องเครื่องจับเท็จเนี่ยยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม

แต่ยังไม่ถึงเวลาอะไรประมาณอย่างนั้น
ส่วนที่มายื่นตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสารเสพติด
ทนายรัชพลบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่

สามารถที่จะนำตัวคนที่มีเหตุสงสัยมาตรวจหาสารเสพติดได้
หรือถ้าเกิดใครไม่ยอมให้มีการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายเนี่ย
มันก็มีโทษทั้งจำแล้วก็ปรับ
เนื่องจากตอนเกิดเหตุคนบนเรือเนี่ยก็ต้องสงสัยว่ามีการเมากันไหม เมาสุราเมาแอลกอฮอล์เมาวายหรือว่าเมายาเสพติดอะไรยังไงควรจะตรวจให้ครบทุกคน ไม่ใช่ให้บางคน อืม
สามารถที่จะไม่ตรวจก็ได้ทนายรัชพลบอกว่าอย่างนั้น